โอ้โหอันนี้นี่สิบคันเลยเหรอคุณผู้ชม อะไรสิบคัน
สิบคันที่ระเนระนาดค่ะ เอส ยู วี คันนี้เนี่ย
คนขับมาเนี่ยนะเขาไปพุ่งชนมอเตอร์ไซค์
แล้วก็รถที่จอดยูเทิร์นรออยู่ตรงนั้นน่ะถึงบอกว่าสิบคันระเนระนาดแบบนี้ค่ะ
โอ้โห แล้วพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมดูพอหลังจากที่ชนแล้วยังไม่หยุดทันที

ถึงบอกไงไม่เรียกระเนระนาดแล้วเรียกอะไร
สิบคันคนนอนกลิ้งอยู่ตรงพื้นถนนแบบนี้

น่ะดูสงสารมอเตอร์ไซคันหน้าจริงเลยนะ
พยายามหันไปบอกเอ้ยหยุดหยุด
กวาดเลยนะกวาดมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่เขารอยูเทิร์น
แล้วตรงนี้เป็นหน้าสถาบันการศึกษาค่ะคุณผู้ชม
ทำให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันล้มมาแล้วเขายังไปต่อลากไป
บางคนก็กระโดดหลบทันแต่ว่าบางคนไม่ทันก็ติดอยู่ที่รถ
เจ็บสิคะนี่เกิดขึ้นตอนเช้าเมื่อวานนะ
แล้วพอไปตรวจสอบดูสิบคันจริงอะ
มอเตอร์ไซค์เสียหายเก้าคันกระบะอีกคันนึงเป็นสิบ
คนเจ็บเนี่ยนะเป็นผู้หญิงสองคนแล้วหนึ่งในนั้นน่ะ
ขาขวาหักอาการสาหัสเลยไปถาม
ชื่อว่านายทักษิณจิตมั่นอายุสี่สิบแปดปี
นี่คุณผู้ชมดูหน้า ดูแก้ม ดูตา อะ แดงเชีย
เนี่ยลองลองให้ฟังก่อน
ไม่บางทีมันตอแหล
สองคนอะ เนี่ย มารับผมกลับบ้านรับรับน้องมา อ่าแล้ว

ไม่เป็นไงไม่รู้อยู่ดีเขาเหยียบคันเร่งมาเลย
เหยียบคันเร่งมาเลยคนที่คนนั้นขับเหรอ?

ยังไงล่ะพี่คืออย่างนี้
คนที่นั่งอยู่ข้างชื่อทักษิณเสื้อเทา

แล้วไปถามเพื่อนเสื้อลาย

ไม่รู้ลองไปถามเพื่อนเขาดู

เออความจริงมีหนึ่งเดียวค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้เนี่ยคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นะ
คุณกัญญารัฐเธอตกใจมากเพราะว่าเธอ

แล้วทีนี้รถพลิกอัพเขาก็จะยูเทิร์นกลับทางโน้นค่ะ
แล้วทีนี้เขามาตรงแบบนี้เลย

เพราะว่าตอนนี้ต้องมาดูว่าใครคือคนขับแน่ๆถูกไหมแต่ไอ
เดากันดีกว่าคุณผู้ชมอะเป่าสิพิมพ์ตัวเลขมาเลยคุณผู้ชมว่า ต้องเป่าหน่อยไหม

วัดปริมาณแอลกอฮอล์จะออกมาอยู่ที่เท่าไหร่ผมไม่เมา ผมไม่เมาพี่
พี่ฟังผมดิผมไม่เมาเดี๋ยวผม ออดแอดขนาดนี้คุณผู้ชม ใช่แล้วท้ายที่สุด ยกมือไหว้ตลอดด้วย

ปริมาณแอลกอฮอล์สองร้อยยี่สิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ตอนเปิดประตูลงมานะใครเปิดลงมา